นายสุวัสดิลิปตะพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์
นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
พร้อมด้วยนางปนัดดาเจนนวาสินกรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซล
และนายนบพรวาทิน ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยไฟท์
และจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์พระจอมเก้าลาดกระบัง
มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการกีฬาของไทย
ด้วยการเปิดหลักสูตรการศึกษาในระดับปริญญาตรี โท และปริญญาเอก
ส่วนการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟท์พระจอมเกล้าลาดกระบัง
จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ชัยวัฒน์
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที